ทำแต้มเท่ากับทางชนบุรี แล้วก็ประตูได้เสีย ก็ถือว่าสำคัญ
มากในเกมคู่นี้นะครับถ้าชนบุรีอย่างน้อยเสมอก็ยังอยู่
ต่อนะครับในฐานะจ่าฝูงแต่ว่าเจอกับสุราชอันดับหกมาดีนะครับ
เล่นในบ้าน ขึ้นนำนะครับจากทศวรรษโพธรในที่สี่
แล้วก็พรเทพโสดามิตรนาทีสิบสี่กับยี่สิบนะครับ
ส่วนชมบุรีนะครับได้ประตูจากนัทพลสุธิโรธนะครับ
นาทีที่สิบ จิรวัฒน์สอนวิเชียรและอภิวัฒน์แจ่มเจริญนะครับนาทีที่ยี่สิบ
สามต่อสามนะครับ ก่อนที่ในช่วงครึ่งหลังนี้จะกลับมาสู้กันสนุกเลยครับ
สุราช นำ สี่สาม อีกครั้งจากเอกพงศ์นะครับนาที ยี่สิบสอง แล้วก็
ชลบุรีตีเสมอจากสุภวุฒินะครับนาทียี่สิบหกเกมมันก็พลิกไปพลิกมานะครับ
สุราชก็มายิงสองประตูในช่วงสำคัญนะครับนำหกสี่
จากนัทวัฒน์ลักษณะโตแล้วก็กิติพงศ์โพชัยนาทีสามสิบหก
ท้ายเกมบีบบังคับเลยครับบูเวฟต้องเล่นพาวเวอร์เพย์นะครับ
แล้วก็ทวงคืนได้หนึ่งประตูนะครับนาทีสามสิบเก้า
จากอภิวัตรแจ่มเจริญครับ ตอนสุดท้ายเนี่ย
ก็ไปโดนทางนริชาแสงทองนะครับยิงสวนลูกนี้ครับ
พยายามจะตีเสมอให้ได้ครับสุดท้ายเสียประตูเพิ่ม
ปิดก่อนนะครับสุราชชนะ เจ็ดห้า บูเวฟแพ้นัดที่สามนะครับ
ของฤดูการก่อนนี้แพ้ท่าเรือเกมแรกแล้วก็แพ้ห้องเย็นท่าข้ามในช่วงเล็กที่สองเนี่ยนะครับ
ตกจากบันลังจ่าฝูงครับ ส่วนผลนะครับ
อีกสองคู่ครับศรีสะเกดนะครับแพ้ห้องเย็นท่าข้ามไปศูนย์ต่อหนึ่ง
แล้วก็สมุทรสาครครับแพ้กรมทางหลวงหนึ่งประตูต่อสองนะครับ
ตารางคะแนนครับชนบุรีเสียจ่าฝูงให้กับการท่าเรือ
แต้มเท่ากันนะครับที่ห้าสิบสามแต้มแต่ว่า ประตูได้เสียบวกกันนะครับ
ประตูได้ของชนบุรีเนี่ยบวกอยู่สี่สิบห้าขณะที่การท่าเรือนะครับ
ประตูได้เสียบวกที่สี่สิบเจ็ดนะครับก็ในช่วงในช่วงนี้
ก่อนที่จะถึงเกมสุดท้ายนะครับก็จะวัดที่ประตูได้เสียก่อน
แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่นัดสุดท้ายเจอกันแล้วแต้มเท่ากันแบบนี้นะครับ
ท่าเรือเล่นเสมอเป็นแชมป์นะครับเพราะว่าท่าเรือ head to head ดีกว่าชนบุรีนะครับ
ก็เกมแรกชนะชนบุรีมาดังนั้นนะครับหลังจากนี้ถ้าไม่พลิกไปพลิกมานะครับ
แล้วเก็บใช้ชนะได้หมดแล้วไปเจอเกมสุดท้าย
จะเป็นสุดยอดนะครับของเกมลีกในปีนี้ของฟุตซอลลีกเลยนะครับ
เพราะว่าท่าเรือเจอกับชนบุรีเกมสุดท้ายพอดีครับ